ค่ะคุณผู้ชมค่ะสภาพอากาศของเราในช่วงนี้นะคะ
มีทั้งร้อนทั้งฝนแล้วก็หนาวด้วยค่ะ
นี้นะคะเกิดจากเส้นพันสิบสี่ค่ะคุณผู้ชม
หรือว่าลมหนาวนะคะที่คล้อยลงมาประทะกับลมนะคะในประเทศของเรา
ความชื้นของคุณผู้ชมปะทะกับความหนาว
ก็กลายเป็นฝนทำให้สภาพอากาศบ้านเราแปรปรวนนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้เส้นพันสิบสี่สีน้ำเงินที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้
จะพัดลงมาย้อยลงมาคุณผู้ชมพาดผ่านบริเวณกลางประเทศค่ะ
ซึ่งจะทำให้ลมหนาวรู้สึกได้จนถึงภาคใต้เลย
ในขณะที่ภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยอุณหภูมิจะลดลงนะคะ

จะสามารถสัมผัสได้ถึงอากาศเย็นเนี่ย

ในขณะที่มรสุมนะคะที่คาดว่าจะพัดปกคลุมบริเวณภาคใต้ของเรานะคะ
ต้องมาลุ้นกันค่ะว่าลมหนาวที่แพลลงมาเนี่ยจะสามารถกดหัวพายุทำให้สลายไปหรือไม่
เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ
คุณผู้ชมแต่ที่ประเทศออสเตรเลียค่ะสภาพอากาศแปรปรวนไม่แพ้กันเลย
เข้าสู่ช่วงฤดูร้อนแล้วนะคะก็มีฝนตกหนักค่ะ
จากทะเลปกติก็กลายเป็นทะเลโฟมอย่างที่เห็นค่ะ
โฟมที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากสาหร่ายนะคะมากองตัวรวมกัน
บวกกับมีลมพัดนะคะทำให้มีคลื่นกระทบชายฝั่งค่ะ
ปะทะกันไปปะทะกันมาก็กลายเป็นโฟมแบบที่เห็นแบบนี้ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ